แล้วก็จะไปสูงมากนะคะในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมถึงกลางมิถุนายน
หลังจากนั้นจะลดลงช่วงกันยายนค่ะ
ก็เป็นไปตามฤดูการของโรคทางเดินหายใจ
ซึ่งจะมีปัจจัยมาจากช่วงฤดูฝนแล้วก็เด็กเปิดเทอมด้วย
เพราะฉะนั้นพฤษภาคมต้องเฝ้าระวังกันดีค่ะมันจะสูงขึ้นนะคะ
แล้วตอนนี้สายพันธุ์ที่พบก็คือสายพันธุ์ดาวดวงแก้ว
สายพันธุ์นี้มีต้นต่อมาจากอินเดียค่ะ
ถึงแม้ว่าจะไม่รุนแรงเท่าสายพันธุ์เดิม

อาการที่สังเกตง่ายก็คือตาแดง

คือต้องเฝ้าระวังกลุ่ม หกศูนย์แปด แล้วก็เด็กๆค่ะ
มาตรการป้องกันก็เน้นสถานที่บุคคลที่อยู่รวมกันจำนวนมาก
อย่างเช่นโรงเรียนหรือทันทะสถานต้องดูแลความสะอาด
ผู้ป่วยต้องใส่หน้ากากอนามัยและนักเรียน
ถ้าป่วยก็ไม่ควรไปโรงเรียนนะคะ
เช่นเดียวกับนายแพทย์โอภาษการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
ซึ่งก็บอกว่าเป็นไปตามคาดนะคะสถานการณ์ของโควิดเนี่ย
เพราะว่าภูมิคุ้มกันของประชาชนเองก็เริ่มลดลง
แล้วก็ฤดูฝนก็ใกล้เข้ามา
ประชาชนก็ต้องสังเกตอาการและป้องกัน
วิธีหลักเหมือนเดิมค่ะใส่หน้ากากเว้นระยะห่างล้างมือ
แล้วก็เข้ารับวัคซีนกระตุ้นโดยด่วนที่สุดค่ะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไปสำรวจนะคะที่นครราชศรีมา
ก็ปรากฏว่าเนี่ยค่ะตามร้านขายยานี่
คนก็ไปซื้ออุปกรณ์ตรวจสอบไวรัสโควิด
ยากินเบื้องต้นอย่างเช่นพวกยาลดไข้ฟ้าทลายโจร
ร้านขายยาบอกโอ้โหขายได้เยอะค่ะช่วงนี้นะคะ
แล้วชาวบ้านก็บอกว่าหลังจากคนในครอบครัวออกมาเที่ยวสงกรานกัน
ที่ผ่านมาก็คนในบ้านเริ่มไอมีน้ำมูก
เพศรัชกรเองบอกว่าชุดตรวจหรือว่ายากิน
ตอนช่วงปลายปีที่แล้วปลายปีหกห้าเนี่ยมันเริ่มขายได้น้อยลงแล้ว
แต่ว่าหลังสงกรานก็ปรากฏว่ากลับมาขายได้เพิ่มขึ้นอีกนะคะ
นครราชศรีมาตอนนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อพบแล้วนะคะ